ลอบเป็นเครื่องมือดักปลาและกุ้งสารด้วยไม้ไผ่รูปทรงกระบอกมีช่องงาแซงให้ปลาไหว้เข้าไปติดอยู่ภายใน ก้นลอบเป็นรูปรีปิดเปิดเอาปลาออกได้
รอบมีอยู่สองประเภทคือลอบยืนและลอบนอน
ลอบยืนใช้ดักปลาในน้ำลึกรูปทรงคล้ายขวดมีช่องงาแซงยาวตลอดมักใช้รำกับข้าวสุกปั้นห่อผูกไว้ในลอบเพื่อล่อปลาให้เข้าไปติด
รอบนอนใช้ดักปลาในน้ำไหลไม่ต้องใช้เหยื่อล่อ
สำนวนที่ว่าดักลอบต้องหมั่นกู้
แสดงว่านอกจากคิดทำเครื่องมือแล้วยังเรียนรู้ว่าจะใช้อย่างไรด้วย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ